ดูเหตุระทึกอีกเหมือนกันแล้วก็เกิดจากการขับรถด้วยเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวตลาดรังสิตปทุมธานีค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะสี่ประตูสีดำไปบนท้องถนนนะคะ
แล้วก็มีอาการคล้ายแบบคุ้มคลั่งไปไล่ชนคนที่เขาอยู่บนท้องถนนเนี่ย
สุดท้ายมีคนเห็นเหตุการณ์แล้วก็พยายามขับรถไล่ตาม
และเหตุการณ์นี้มีคลิปที่เกิดขึ้นด้วยไปดูค่ะ
หนีอีกแล้วหนีอีกแล้ว ชนฟอร์จูเนอร์ขึ้นเลยอะ
หนีเลย

ออกแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ไล่ล่ากันเหมือนในหนังเลยนะ
ไปโดนอะไรมาเขาทำอะไรคุณ

มาไล่เลี้ยงให้ฟังกันว่าเหตุการณ์นี้เป็นอะไร

คือเกิดขึ้นอย่างที่บอกไปบนถนนรังสิตปฐุมธานี

คือตอนแรกเขาขับย้อนสอนเข้ามาก่อน
ก็เลยทำให้รถของคนถ่ายคลิปแล้วก็รถคันอื่น

จนรถกระบะคือต้องขับถอยไปในตอนแรกนะคะ

ก่อนที่ฉวยโอกาสพุ่งชนรถคันอื่น

แต่ว่าถามว่าไปได้ไกลไหม
ไปไม่ได้ไกลเพราะว่ากระบะคันดำคันนี้
ไปชนกับรถคันอื่นอีกหลายคัน

พยายามหลบหนีพยายามขับหนีไปอีกครั้งหนึ่ง
แต่ครั้งนี้ก็ไปไม่ได้ไกลเหมือนกัน

และให้รถเมย์มาจอดปิดด้านหลัง

จนมุมนะคะ จุดเนี้ยค่ะ

มาบอกให้คนขับกระบะสีดำ

ตำรวจไม่แน่ใจนะว่าคนขับมีปืน

เปล่าเพราะว่าดูแล้วเขามีอาการคุ้มคลั่งอะ
คือไม่ยอมเปิดประตูรถลงมา
ตำรวจต้องวิทยุขอกำลังเสริมเข้ามาช่วย

ช่วยกันเข้าจับกลุ่มคนขับรถกระบะคันนี้ที่มีอาการ

ให้ให้ให้รถเมย์เขาปิดได้ป่ะวะ จอดปิด

หนีเนี่ย
ไม่เป็นไร
ว่าน่ามีอาวุธแน่นอน มีปืน มีปืน
มีของด้วย มีของมีของชาร์จแล้ว พี่อย่าเอากุญแจบ้านผมไปเดี๋ยวของผมหาย ผมจะพาไปจับคนขายยาบ้ามันไม่เอาเนี่ย แล้วจะเป็นตำรวจกันทำไมอะ

เพราะว่าตัวตำรวจเองก็กลัวว่าคนร้ายจะมีปืน

สุดท้ายก็มีการชาร์จตัวลงมาได้ ครับ

คุยเนี่ยก็พบว่าพูดจาวกวนไปมาจับใจความไม่ได้
ก็เลยคุมตัวไปสอบสวนต่อกันที่โรงพัก

เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นตอนเย็นเมื่อวันศุกร์
ผู้ต้องหาชื่อนายทัศพงศ์

มีตำรวจและก็วินมอเตอร์ไซค์ขับตามไล่มาจากนั้นนายทัศพงศ์ก็ขับเฉี่ยวชนรถคันอื่นมาเรื่อยๆรวมทั้งหมดเนี่ยห้าคันเคราะห์ดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้บาดเจ็บเบื้องต้นคุมตัวไปตรวจสารเสพติดในร่างกายไม่พบ
นะคะตรวจปริมาณแอลกอฮอลก็ไม่พบทีนี้ไปสอบปากคำนายทัศพล
ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาไปทะเลาะกับเมียมา
แล้วก็ถูกเมียด่าเมียด่าเสร็จเครียด
เครียดเสร็จปวดหัวปวดหัวแล้วก็ขาดสติ
ทีนี้พอมาเกิดเหตุการณ์เขาไม่กล้าลงจากรถ

ตำรวจก็มีการส่งฟ้องตัวผู้ต้องหาในข้อหาขับรถโดยประมาท
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
ฝ่าฝืนสัญญาณไฟเดินทางคนเดียว
แล้วก็ขับรถในระหว่างใบอนุญาตสิ้นอายุ
แต่ว่าผู้ต้องหาให้การภาคเศษใช้สิทธิ์สู้คดีค่ะ
ตำรวจจึงได้ยื่นคำร้องผัดฟ้อง
และฝากขังผู้ต้องหาเอาไว้ก่อนแล้วก็ทำสำนวนให้ละเอียดอีกครั้งนะคะ
เกรงว่าจะถูกเมียด่าหนักกว่าเดิมนะ
พี่ว่าน่าจะเครียดกว่าเดิมแล้วโดนด้วย